ก็เดี๋ยวโต้งติดไปแล้วไม่ถูกใจแม่แม่ก็จะว่าอีกอะ
มะม่วงไหม น้ำ ขอบใจนะ จริงๆแล้วชื่อกูต้องออกเสียงว่า
Mark. เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
โกจุลาลัมพา ทงเทง ลากชิงชี่ อย่างนี้นะหรือสวย
คิ้วก็หนา ปากก็โปน ปากก็จัด โอ้ย
อายุ สิบแปด ปีล้อเล่นครับประมาณ ยี่สิบแปด แล้วครับ
ฉายาเพื่อนๆเรียกว่าไอ้แว่นหรือบางทีเรียกไอ้หลัง

ในวงการบันเทิงจากตั้งแต่เริ่มมาคือไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาตั้งแต่แรกครับ
แต่ว่าโอ้ก็เหมือนแบบ พยายามทำในสิ่งที่เราไม่ได้ถนัดหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบอะครับ
แต่ว่าเราก็มองไปสู่จุดมุ่งหมายความสำเร็จของเราในวันข้างหน้าว่าเอ้ย
เราจะทำไปเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างโอเองก็เพิ่งมาค้นพบตัวเองที่เข้ามาในวงการบันเทิงได้ลองมาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเหมือนได้มีโอกาส เจอตัวเองก่อนคนอื่น
เพราะประมาณสิบสี่ถึงสิบห้าปีครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายครับ อืม
ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับแล้วก็ไม่ชอบครับเวลาคือผมที่บ้านเนี่ย
อย่างฝั่งบ้านคุณแม่เนี่ยครับก็จะทำปั๊มน้ำมัน
ผมเองก็จะเป็นเด็กปั๊มครับมาตั้งแต่เด็กๆ
ก็คือจะไปช่วยแม่เติมน้ำมันที่หน้าลานอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ผมจะดูแลพวก ลานจอดรถใครจอดรถเนี่ยผมไม่ได้เลย
ผมต้องวิ่งเข้าไปขอยี่สิบบาทครับเพื่อค่าจอดรถ
ซึ่งตอนเด็กๆก็เป็นคน เล่นซนทั่วไปอะครับไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งมาก
แล้วก็ไปเรียนปานกลางแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเรียนห่วย
ก็เรียนปานกลางแล้วก็พยายาม ประคับประคองมาตลอด
แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คล้ายๆแบบเป็นคนที่ เหมือน
ลองทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดครับ
เป้าหมายของตัวเองตั้งแต่เด็กๆก็คือเล่นสเก็ตบอร์ด
เราก็ไปถึงแข่งครับแต่ไปแข่งแล้วก็รู้สึกว่าเออเราไม่รอดละ
แต่ก็คือไม่เคยทิ้งนะครับ คือสเก็ตบอร์ดมันเป็นเหมือนกีฬา อ่า
อันแรก ๆ ที่ผมรู้สึกว่ามันเท่ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเล่นได้นะมันเจ๋งจังอะไรเงี้ย
แล้วมันดูเล่นยากแล้วพอเราซ้อมเราเล่นเงี้ยกว่าเราจะได้ท่านึงมันนานมากครับ
แต่เราก็แบบ กับเพื่อนซีอย่างเงี้ยไม่ท้อพยายามแบบวันนี้เจ็บแค่ไหน
พรุ่งนี้ก็จะลุกขึ้นมาเล่นอีกอะไรเงี้ยจะเจ็บแค่ไหนเราก็สู้อะไรเงี้ย
หกล้มขาเปิดถลอกอะไรเงี้ยเราก็สู้ซึ่งผมว่ามันก็เป็นเหมือนแบบแรงบันดาลใจของเรา
เยอะครับหลายอย่างทั้งเรื่องของการรับผิดชอบ เรื่องของการตรงต่อเวลารู้จักเด็กผู้ใหญ่
แล้วก็ ความมีวินัยอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่ามันก็อาจจะเป็นจังหวะด้วยครับแล้วก็อาจจะคือผมไม่ได้มองว่า คำว่าจุดสูงสุดเนี่ยคือมันต้องดังที่สุดนะฮะ
แต่ว่าจุดสูงสุดของผมคือคนดูเขาชอบกับงานที่เราทำมากกว่า
มันไม่ได้แปลว่าหนังที่ดังที่สุดอาจจะเป็นหนังที่ คนชื่นชอบเยอะก็จริง
แต่บางบางอันเราอาจจะแบบข้ามผ่านจุดต่างๆที่เราเราอาจจะไม่เคยทำได้เลยเราอาจจะลองทำอยู่ในละครนี้อะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับว่าแบบมันต้องดังที่สุดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็คาดหวังว่าให้มันดังให้มันดีให้คนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามันยังไม่ถึงจุดเราก็พยายามต่อไปครับ
ก็คงจะเป็นจนกว่า
คงจะไม่ไม่ได้มี limit นะครับว่าจะหยุดเมื่อไหร่ครับ
ผมเห็นรุ่นใหญ่เขาเล่นจนเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ยังมาเล่นเป็นพ่อได้เลย
คือไม่จำกัดว่าเราจะต้องติดภาพพระเอกไปตลอด
ใช่ครับบางวันหนึ่งผมอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้ใครไปรู้ครับ

มันไม่มีทางหรอกครับที่ละครมันจะดังติดกันเป็นสิบสิบเรื่องครับ

มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบพีคที่สุด แต่ว่ามันก็อาจจะดีในในแบบของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยาก สนับสนุนให้ดูสดนะครับ
เพราะว่าดูละครแบบสดเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว
แล้วก็หนึ่งก็คือช่วยให้กำลังใจคนที่สร้างละครด้วย
เพราะว่าบางทีคนอาจจะมองว่ามองในดูใน YouTube ดีกว่า
ก็อาจจะเป็นความสะดวกของแต่ละคนก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกขึ้นมาครับ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้การที่เราดูสดเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนให้กำลังใจ
แล้วก็เหมือน ช่วยช่วยทีมละครช่วยอะไรเพื่อมีงานมีแรงทำกันต่อไปด้วยครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้เพิ่งมีนะครับมันก็มีมานานแล้วล่ะครับ
การดราม่าในโซเชียลต่างๆแต่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่เรานี่แหละครับว่าเราจะเลือกรับ อันไหน
ถ้าเราไปรับอันที่มันไม่ดีหรือว่าเราไปรับอันที่มันอ่านแล้วมันแบบ
เรา เก็บมาคิดเก็บมาเศร้ากับตัวเอง หรือเราไปอ่านตรงที่บางอย่างมันไม่ใช่ตัวเรา ค่ะ
หรือเขาเขียนมาอะไรก็ไม่รู้แต่เราเรา เราไปอ่านแล้วเราก็เครียดเอง
โก้อ่านบ้างไหมคะ บางอย่าง ผมอ่านครับ มีอาจจะเครียดบ้างนิดนึง แต่ผมก็ทิ้งเลย เพราะผมรู้สึกว่ามีอย่างอื่นน่าเครียดกว่าอีก
บางคนก็ไม่ต้องสวยหล่อนะครับที่จะมาเป็นดารานักแสดง
บางคนเขาเขามีความสามารถครับเขาไม่ได้มองไม่ได้ไม่ได้ใช้แค่รูปร่างหน้าตา รูปร่างหน้าตาเป็นส่วนหนึ่งครับ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างก็อยากให้กำลังใจทุกคนที่แบบอยากจะมาทำงานตรงนี้
จะรู้สึกว่าเออแบบมันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอย่างโอเองโอมาชอบมาเจอการแส
งเงี้ยก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้ทำแล้วก็ได้เห็นผลงานของตัวเองออกมา
อะไรอย่างนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแบบ หาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักจริงๆ
แล้วก็ลุยไปแต่อย่าแบบ ขออย่างหนึ่งคืออย่า มุ่งไปอย่างเดียวที่เราจะไปอย่าง
อย่างเดียวโดยที่เราลืมทุกอย่างที่อยู่ข้างเราลืมคนข้าง
ลืมครอบครัวลืมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ไปด้วยความที่อย่าลืม เอาทุกคนไปด้วย
เอาเอารอบๆข้างเราให้ดีไปด้วยแล้วก็มันจะได้ไปสู่จุด เป้าหมายของเรา

เวลาที่สุด